หรือเปล่าเขาบอกว่ามันเป็นนกที่ให้
ลาบไปดูกันหน่อย ถามว่าเขานอนขาชี้ฟ้าได้ไหม

เรื่องปกติของนกนกกระแตแต้แวด
ที่นอนหงายก็กลัวฟ้าจะผ่านั่นเอง นะครับก็เอาขาชี้ฟ้าไว้นี่นะ
หมอนที่ใช้นอนจริง อ้าวต้องอธิบายก่อน นกที่ไหนมันนอนแบบนี้บ้างไหม
นั่นน่ะสิหงายแล้วนอนหนุนหมอนเออแล้วขาชี้ฟ้าขึ้นแบบนี้ค่ะ
คือมันเป็นความแปลกของนกชนิดนี้แต่สิ่งที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมดู
นอกจากท่าของนกแล้วสิ่งที่นกนอนหนุนเนี่ยเขาเรียกว่าหมอนนก
หมอนนก เห็นไหมแล้วหมอนนกนี่แหละค่ะเป็นเครื่องรางกันฟ้าผ่าเลยนะคุณ
เออเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อน
แล้วเวลาคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะไปซูมใกล้คุณดูค่ะ
เราได้เห็นลักษณะของหมอนได้เห็นท่าของนกนอนแล้วมันนอนนิ่งสนิทแบบไม่ติงไหวเลย
แล้วถามว่าเฮ้ยนี่มันตายหรือเปล่า เออจริงกำลังจะบอกมันตายป่ะเนี่ย ตายเลยอะนอนนิ่งเลย
มันเหมือนตายนะแต่เขาบอกว่านกชนิดนี้เนี่ย
มันจะมีการปฏิบัติตัวของมันให้ปรับกับสภาพแวดล้อมอย่างเช่นมันอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าจะมีใครมาทำร้ายมัน
ก็เลย อ๋อนี่คือการแกล้งตายเหรอ มันเลยนอนนิ่งแกล้งตาย
มันก็เลยนอนนิ่งแบบนี้นะหรือบางคนบางความเชื่อก็บอกว่ามันจะเป็นการฟังดูซิ
ว่ามันจะมีภัยพิบัติอะไรจากพื้นดินไหมเออฟ้าผ่ามีดินแผ่นดินไหวไหม
อะไรต่างพวกนี้มันเป็นสัญชาติยานของสัตว์ สังเกตดีนะขามันขยับนะ
ก็ใช่ไงมันก็ยังไม่ตาย ถูกค่ะคุณ มันยังไม่ตายจริงด้วย
มันก็เป็นความแปลกของนกกระแต่แต้แวดนี่แหละนะคะคือ
ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเออน่ารักดีนะไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
บางคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเออหรือว่านิ้วมันไม่เหมือนนกชนิดอื่นหรือเปล่า
ที่ไม่สามารถเกาะกิ่งไม้ได้ก็ว่ากันไปตามความเชื่อ
แล้วก็ตามข้อมูลความรู้ที่แต่ละคนมีนะคะคุณผู้ชมแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่า
ไอ้ไอ้หมอนนกเนี่ย เขาบอกเป็นเครื่องรางกันฟ้าผ่าได้
แล้วชาวบ้านคนโบร่ำโบราณเขาก็จะพกไอ้หมอนนกเนี่ย
เอาไว้ติดตัว เห็นไหมคะที่มันเป็นเหมือนหินน่ะเนอะ
ตัวอะไรที่แบบว่ามันหนุนคอเวลามันนอนแล้วมันพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
เวลามันไปไหนเนี่ยมันต้องต้องคาบไอ้หมอนของมันนี้ไปด้วย